แล้วกลับมาสวยพร้อมรบกันต่อนะคะ กับการอัปเดตดวงกับสี่นักกษัตริย์ที่เหลือเลยดีกว่าค่ะพี่ หมอโจ้ค่ะ ใช่ค่ะครับ

คนที่เกิดปีวอกนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆด้วยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะครับ
ตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับว่าผลงานเนี่ยจะออกมาเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างมากขึ้น หลังจากที่ถูกหมางเมินมานาน จากนี้ไปเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยรีบทำแล้วก็รีบส่งให้ผู้ใหญ่เขาจะเข้าตา อื
ฟิตกันนะใช่วอกสัปดาห์นี้นะคะใช่แล้ว

คนที่เกิดปีละกานะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้ระวังเรื่องของความเครียดสักนิดนึงนะครับแล้ว ก็แยกแยะเป็นเรื่องๆไปเพราะว่าถ้าคุณเอาเหมาเหมา รวมเนี่ย มัน้ก็จะเครียดค่ะ อืมโอ ย
เราจะรู้สึกว่ามันหนักเกินไปไงถ้าเอาทุกเรื่องมารวมกัน มารุมมาตุ้มมาเธอ
และที่สำคัญคือจะเครียดอะไรก็ตามเนี่ยอย่าไปผ่านเพราะว่ามันจะทำให้ตายยกเข่ง
หมดเลยค่ะ ระวังกันไว้นะคะ ใช่
คนที่เกิดปีจอนะครับในช่วงนี้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีความหวานแหววนะครับแล้วก็ส่งผลให้ทุกเรื่องเนี่ย
เขาเรียกว่ามองโลกเป็นสีชมพู

มองทั้งเรื่องแย่ก็กลายเป็นสีชมพู

เขาเรียกว่าให้คนปีจอเนี่ยระมัดระวังตัวเองนิดนึง

แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจออะไรใหม่ด้วย
แล้วก็จะมีการเรียกตัวไปสัมภาษณ์
แล้วก็รับงานใหญ่ด้วย
ดีจุงฉันมีคุณอยู่ในอยู่ในดวง
ฉันก็จะฟังปีกุลด้วยตลอดเวลา

ผ่านไปแล้วกับการอัปเดตดวงเลิศๆทั้ง สิบสอง นักษัตริย์
และตอนนี้ก็ได้เวลาสรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์กันแล้ว
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องความรักคือปีจอ
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการงานคือ ปีกุล
และนักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการเงินคือ ปีเถาะ

อะไรล่ะเธอเธอมันอะไรกับฉันล่ะ
โอ้ฉันขอให้ดอกไม้ผีบานไม่ใช่ดอกตะบองเพชรก็พอนะ

หนุ่มนักศัตริย์ไหนที่เก็บเงินเก่งที่สุด
เฮ้ย ขอให้มันเป็นแบบว่า อืม คนใกล้ตัวดิฉันได้ไหมคนคนใกล้ ตัวของเราใช่ไหม
ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของพื้นฐานนิสัยเนี่ย
ผมวิเคราะห์แล้วนะครับในเรื่องของการรู้จักเก็บ
เป็นคนที่ห่วงเป็นคนที่อะไรอย่างนี้
ก็ยกให้กับคนที่เกิดปีละกาครับ

ใช่เล็กน้อยนี่เขาเก็บหมดนะ

ห่างกับเรามากไหมจะคบกันได้ไหมเนี่ย

โอเคค่ะวันนี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มมากเลยนะคะพี่หมอโจ้ค่ะ

คุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ดูไม่ทันก็สามารถเข้าไปดูอัปเดตได้เพิ่มเติมกันได้นะคะ
ช่วงหน้าเราจะกลับมากระชับหุ่นสวยกันค่ะ